มาตามคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดกระบี่ยังคลี่คลายไม่ลงตัวนะครับ
คดีการฆ่านายสุชาติขาวล้วนหรือว่าเสียสุชาตินะครับ
ฆ่าแล้วก็ฝังดินไว้ที่สวนยางพารา

คือตำรวจก็ต้องลงพื้นที่แล้วครับในการเก็บหลักฐานต่าง
และเมื่อวานก็ลงพื้นที่ในจุดสวนยางพารา
ในพื้นที่หมู่หนึ่งที่ตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่คนร้ายยิงนายสุชาติจนเสียชีวิต
ทีนี้ต้องไปตรวจสอบนะหาหัวกระสุนต่าง
และทีนี้ครับไปดูตรงต้นยางพารา
ปรากฏว่าพบหัวกระสุนสองนัดฝังอยู่ที่ต้นยางพาราเลยนะคุณนะ

เจ้าหน้าที่นี่แหละครับก็ต้องใช้ขวานเจาะต้นยางพารา
งัดเอาหัวกระสุนออกทั้งสองหัวเพื่อจะเอามาตรวจสอบ
แล้วก็พบว่าเป็นกระสุนปืนขนาดเก้ามมทั้งสองนัด
อยู่ห่างจากหลุมฝังศพเสียสุชาติประมาณเจ็ดสิบเมตร
คาดว่าเป็นกระสุนที่ยิงมาจากปืนที่ใช้สังหารเสียสุชาติ

ว่ามีการออกหมายจับผู้ต้องหาสี่รายแล้วนะครับ
ก็คือนายสุริยาเริงสมุทรหรือว่าบังฟิศตัวการสำคัญ
นายสุรชัยเริงสมุทรหรือว่าบังกิบหลีนะครับซึ่งเป็นพี่นะครับ
อกจากนี้ยังมีการออกหมายจับนายสุริยันเริงสมุทรหรือว่าบังหนี
ซึ่งเป็นญาติเป็นหมายจับล่าสุด
และก่อนหน้านั้นนายสุวิทย์เริงสมุทรหรือว่าบังสัน
ซึ่งเป็นน้องชายบังฟิศได้มีการเข้ามอบตัวแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องของการจัดงานบำเพ็ญกุศลนะครับ
ครอบครัวของนายสุชาติผู้เสียชีวิตนะฮะ
ก็หลังจากที่นำศพบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักเป็นเวลาสามคืนแล้ว
ได้นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสวดบำเพ็ญกุศลอีกครั้ง
แล้วก็นำศพไปฝากไว้ที่มูลที่ประชาสันติศุกร์จังหวัดกระบี่
โดยครอบครัวบอกแบบนี้ครับบอกว่ายังจะไม่เผาศพ
กว่าคดีนี้จะมีความคืบหน้าหรือสามารถจับคนร้ายได้ทั้งหมด
เพราะตอนนี้สี่คนที่ถูกออกหมายจับมีมอบตัวมาคนเดียวเอง

โดยลูกสาวทั้งสองคนได้เคาะโลงพูดกับร่างไร้วิญญาณของพ่อ
บอกว่าขอให้พ่อช่วยดนจิตดนใจให้ตำรวจตามจับกลุ่มคนร้ายได้โดยเร็ว

แต่ขอให้มาหาและมาเข้าฝันบ้าง
เพราะลูกนั้นคิดถึงนะครับ
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดเมื่อเช้านี้เองนะครับ
คือตอนนี้ตำรวจก็ต้องออกติดตามบุคคลต้องสงสัย
ที่อาจจะเชื่อมโยงกับกรณีของบังฟิศ
ก็ไปดูว่าใครเข้าออกบ้านบังฟิศบ้าง
ในพื้นที่ที่บ้านนี้นะครับ
ปรากฏว่าตำรวจไปพบผู้ชายคนหนึ่งขับรถกระบะมา

ตรวจไปตรวจมาเจอยาเสพติด

เกี่ยวพันกับเครือข่ายยาเสพติดของบังฟิศด้วยนะครับ
นี่แหละครับชุดสืบสวนตำรวจสพอ่าวนาง
ล้อมจับกลุ่มตัวนายสุภาชัยคดสวัสดิ์หรือว่าบังอุด

ซึ่งเป็นชาวบ้านตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่
หลังจากที่นายสุภาชัยคนนี้นะฮะ
เห็นตำรวจแล้วก็รีบจอดรถกระบะวิ่งหลบหนีทันที
เจ้าหน้าที่ก็วิ่งไล่แล้วฮะตามควบคุม
มาตรวจค้นในตัวพบยาบ้าสามสิบสามเม็ด
ควบคุมตัวมาสอบที่โรงพักต่อนะครับ
รองภูมิกับการสพอ่าวนางคือพันธ์ตำรวจโทสมพร
ทิพย์อาภากุลก็เปิดเผยนะครับว่า
เมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมา
คือได้นำกำลังชุดสืบสวนสพอ่าวนาง
แล้วก็ชุดสืบสวนตำรวจภูทรจังหวัดกะบี่เนี่ย
ออกติดตามผู้ต้องสงสัยบุคคลต้องสงสัย
ที่อาจจะเชื่อมโยงกับคดีฆ่าฝังดินนายสุชาติขาวล้วน

เนื่องจากได้รับแจ้งเบาะแสนะครับว่า
บังอุด คือนายสุภาชัยที่จับได้เรื่องยาเสพติดเนี่ย
เป็นคนสนิทของบังฟิศผู้ต้องหาคนสำคัญ

มีพฤติกรรมในการเข้าออกบ้านของบังฟิศ
ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งตำบลหนองทะเลเป็นประจำ
ทะเบียนพพชชิงเก้าสี่เจ็ดสามนครศรีธรรมราช
มาจอดอยู่ริมถนนที่หมู่บ้านหนองแบกนะครับ

แต่ว่าบังอุดเห็นตำรวจแล้วก็ได้วิ่งหนี
จึงถูกตามรวบตัวได้พร้อมของกลาง
นั่นก็คือยาเสพติดนะครับสามสิบสามเม็ดสำหรับยาบ้า
บังอุดให้การเกี่ยวกับบังฟิศบอกแบบนี้ครับ
บอกว่ายาบ้าดังกล่าวได้ซื้อมาจากบังฟิศ
เมื่อวันที่สองพฤษภาคมที่ผ่านมาจำนวนห้าสิบเมตรในราคา สองพันห้าร้อย บาท
ก่อนที่เขาจะนำมาขายให้กับวัยรุ่นในหมู่บ้าน
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็เอาไว้เสพเองด้วย
หลังจากไปรับยาจากบังฟิศมาแล้วเมื่อวันที่สองพฤษภาคมนะ
หลังจากนั้นไม่เคยพบกับบังฟิศอีกเลย
และเหตุการณ์ฆ่านายสุชาติมันเกิดขึ้นวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมา
เขาก็ทราบข่าวทางสื่อต่างนี่แหละ
ยืนยันว่าในวันเกิดเหตุเขาไม่เจอบังฟิศ
และหลังเกิดเหตุเขาก็ไม่เจอบังฟิศด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวไปสอบสวนขยายผลที่สพอ่าวนางต่อแล้วครับ
ว่ามีส่วนรู้เห็นในคดีฆ่าฝังดินเสียสุชาติด้วยหรือไม่
แต่เบื้องต้นแจ้งข้อหาแล้วครับ
มียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้า
ไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายแหม่ขยายผลเรื่องฆ่า
มาเจอนี่เครือข่ายยาเสพติดของบังฟิศเลยนะฮะ อืม